ค้นหาเมนูเส้นนานาชาติไซส์ยักษ์
พบกับพาสต้าแกงเขียวหวานแบบไทยจานยักษ์
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อใบพายชามยักษ์

กับบะหมี่เกี้ยวหมูแดงสุดโหด
ที่ต้องใช้คนทานกว่า สิบห้า คนต่อจาน
ติดตามความรู้และความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติได้
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
เสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า